คุณผู้ชมค่ะคนหลายคนทานข้าวเที่ยงไปแล้ว
พอเข้าเที่ยงเสร็จมีของหวานก็ต้องมีพวกแบบกาฟงกาแฟกันต่อไหม

สั่งกาแฟมันต้องเต้นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้สั่งกาแฟปกติไม่ได้แล้วนะ มันต้องแบบคิดซิคิดซิตลอด เลยอะ สั่งกาแฟมันไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป มัน อ่า

ใจขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือร้องแบบน้ำหูน้ำตาแตกน่ะเข้าใจไหมแถวบ้านน่ะ

น้ำตาไว้ไม่อยู่จริงมันปลื้มใจจริงคุณผู้ชมค่ะ
จนติดหูทั่วบ้านทั่วเมือง เออทั้งโซเชียลคนในวงการบันเทิง
คุณผู้ชมค่ะแห่เต้น cover กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
อะไรดีนะมกค่าซุปริตยาคิดนาน หรือปาตงโกปากซอยบา
บอกเลยว่าเป็นประโยคที่แบบว่าหลายคนเขาเต้นกันแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดช
ท่อนติดหูด้วยคุณผู้ชมค่ะต่อไปนี้นะคุณผู้ชมจะสั่งกาแฟมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
เพลงนี้มันจะขึ้นมาทันทีแล้วก็ประมาณใช้เวลาสั่งกาแฟประมาณห้านาที
นิดนึงนะตั้งแต่มาเยือนบันเทิงไทยรัฐฟังเลย

ตอนแรกเรายังงงอยู่นะตอนนี้คลิปนี้คนดูเป็นแบบหลายแสนนะจ๊ะ
ขอบคุณพี่หญิงลีด้วยนะคะกระแสบอกเลยว่าดีวันดีคืนนะ
แล้วก็เพลงฮิตติดชาร์จคลื่นเพลงลูกทุ่งจนหญิงลีเนี่ย
ออกมาไลฟ์ทั้งน้ำตาผ่านเฟซบุ๊คค่ะมันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจคุณผู้ชม
บอกว่าดีใจกับคำที่หลายคนบอกนะหญิงลีกลับมาแล้ว
ปีก่อนเนี่ยเธอโด่งดังมากเลยนะแต่ตอนนี้กลับมาดังอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
หญิงลีบอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยโดนด่ามาตลอดเลย

โดนด่ามาเยอะค่ะคือทำเพลงก็โดนด่า

เข้าใจคนที่เขาด่าเพราะว่าเพลงมัน

อยากให้ทุกคนลองให้โอกาสพวกเรา

ตบมือให้หน่อย

เวลาไปร้านกาแฟก็คิดซี่คิดซี่อยู่หน้าร้าน

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ